คุณผู้ชมครับมาดูในโลกโซเชียลนะครับ
เขาแห่ไว้อะไรแล้วเขาบอกว่า
ใครก็ตามที่อยากไว้อะไรให้คนไทยที่อยู่ในอังกฤษ

ก็สามารถไว้อะไรผ่านโซเชียลได้นะครับ
คนที่เสียชีวิตอยู่ต่างแดนก็คือคุณกุ้ง
คุณกุ้งมีอาชีพเป็นยูทูปเบอร์อยู่ที่นั่นนะครับ
แล้วก็เธอยังสอนทำอาหารให้แก่ชาวไทยที่อยู่ที่นั่น

ใช่ค่ะคลิปสุดท้ายที่ที่ฉันเข้าไปดู

ใช่ฮะ ความยาวประมาณสี่นาทีนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ยายพึ่งอยากกินห่อหมกปลาค่ะ

ผักไม่มีก็เอากระหล่ำแทนค่ะ

นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของคุณกุ้ง
หรือว่าคุณยายกุ้งฉายาของคุณกุ้งตรงนี้นะครับ
เธอเป็นยูทูปเบอร์คนไทยที่ได้สอนคนไทยทำอาหาร
ทำนั่นทำ นี่ นะครับแล้ว ก็คน ติดตามเธอเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่มีก็ เอา กระหล่ำแทนค่ะแล้วก็พริก
คลิปนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นการทำเมนูห่อหมกปลาสุดแซ่บ
ซึ่งคุณกุ้งเองนะครับป่วยโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่สหราชนาจักรครับ
โดยเพจเฟซบุ๊กหนังสือพิมพ์ไทยในอังกฤษนะครับ
ได้โพสต์ระบุข้อความบอกว่า ยี่สิบสาม เดือน สี่ ปี สองพัน
ขอไว้อะไรคุณกุ้งคนไทยในสหราชนาจักรอีกท่าน
จากเราไปด้วยโรคไวรัสโคโรนาวันนี้นะครับ
คุณกุ้งเป็นยูทูปเบอร์ออกอากาศคลิปสุดท้าย

แนะนำคนไทยในสหราชนาจักรทำห่อหมกปลา
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณกุ้งด้วยค่ะ
ในวันนี้เช่นกันมีพิธีชาปนกิจ
คุณเรวัตที่เสียชีวิตจากโรคติดเชื้อโควิด สิบ

และมีผู้ร่วมงานสามารถร่วมไว้อะไร

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเรวัต

แล้วก็เสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้าไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณกุ้ง
หรือยายกุ้งที่เสียชีวิตอีกราย
เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนและเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งภายหลังจากมีการเผยแพร่ข่าวสาร

ก็ทำให้แฟนที่ติดตามรายการ
แล้วก็ชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของคุณกุ้ง
ก็เข้าไปแสดงความอาลัยกันจำนวนมาก
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัว
ครอบครัวของคุณเรวัตกับครอบครัวของคุณกุ้งด้วยนะครับ